บอกแบบนี้ค่ะว่าคุณผู้ชมตั้งใจฟังดีๆนะ นี่คือต้นมะพร้าวน้ำหอมที่สวนยิ่งเย็น ปลูกมาห้าปีสิบสามต้นคงได้เห็นได้ชื่นชมมาสิบสองต้นค่ะและต้นนี้ค่ะ เออค่ะ